ตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มากเหมือนกันเครียดหนักนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ได้เบิกมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
ที่ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
อดผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังคงที่อยู่ที่สิบห้าศพผู้บาดเจ็บสามสิบเจ็ดคน
ในจำนวนนี้ แปด คนยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ
บรรยากาศที่สภ.ภูตาหลวงตำรวจก็เตรียมนำตัวนายพงศิริปั้นประสงค์หรือเสี่ยบีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หลังจากตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาถูกคุมตัวในห้องขังแยกขังเดี่ยวเลยค่ะ
เวรให้ข้อมูลว่าช่วงห้าทุ่มเนี่ยญาติก็นำสิ่งของเครื่องใช้มาฝาก
และตัวเสียบีเองในสภาพจิตใจย่ำแย่สีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลา
หลับตื่นตื่นเป็นช่วงช่วงนะคะตำรวจพยายามตรวจดูทุกชั่วโมง
ต่อมาช่วงเจ็ดนาฬิกาก็มีญาตินำอาหารและน้ำดื่มมาฝากเอาไว้ให้ค่ะ
ขณะเดียวกันนายพิเชษฐ์ที่นนท์เจ้าของบริษัท

โดยบอกว่าทางร้านว่าจ้างให้มาฉีดพ่นโฟมกันเสียงตั้งแต่กลางปี สองพันห้า
ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดให้บริการเพราะว่าเป็นช่วงโควิดสิบเก้า
เขาก็รับจ้างฉีดพ่นโฟมกันเสียงพื้นที่หกร้อยตารางเมตรค่ะ
วัสดุเนี่ยหนาประมาณสามนิ้วค่าจ้างสามแสนกว่าบาท
ฉีดพ่นใต้หลังคาและบนหลังคา
จากนั้นจะพ่นสารเซรามิกเคลือบทับ
แต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทางร้านแจ้งมา
บอกว่าให้ไปฉีดพ่นเพิ่มหน่อยเพราะว่าบางจุดยังไม่ได้ฉีด
ทางบริษัทเขาเองเนี่ยเขาเปิดมานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ

ที่ผ่านมารับงานฉีดโฟมที่มีประสิทธิภาพ
ป้องกันความร้อนกันรั่วและกันเสียงมาแล้วทั่วประเทศ
เขาก็ยืนยันค่ะว่ามีการใช้น้ำยามีมาตรฐานสากลรับรองจากเยอรมัน

ที่เสนอข่าวว่าไฟลุกลามเพราะโฟมกันเสียง
ส่วนเรื่องของยางรถยนต์ที่วางทับหลังคานั้น

ทางร้านน่าจะวางทับเพื่อการสั่นสะเทือนของตัวหลังคานะคะ
เบื้องต้นนายพงศิริหรือเสียบีเนี่ยถูกแจ้งข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
เปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับใบอนุญาต
ซึ่งทนายความระบุว่าเจ้าตัวให้การสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ในชั้นสอบสวนตำรวจก็จะคัดค้านการประกันตัวค่ะ

ว่าผู้ต้องหาจะไปเกี่ยวข้องพยานหลักฐาน
ป้องกันการหลบหนีโดยจะมีการส่งตัวฝากขังศาลวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ